กราบเรียน ท่าน ประธานสภาที่เคารพ กับผมนายศักดิ์สยามชิดชอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบ บัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ในฐานะ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงคมนาคม
ผมขออนุญาตท่านประธาน ใช้ช่วงเวลานี้ ตอบชี้แจงข้อซักถาม
เพื่อที่จะได้กราบเรียน ชี้แจงผ่านไป
ได้มีการอภิปรายในเรื่องที่เกี่ยวกับ
ภารกิจของรัฐบาลในส่วนของ
กระทรวงคมนาคม ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า
ทุกข้อแนะนำทุกข้อสังเกตของท่านสมาชิก
สภาผู้แทนรัษฎรผู้ทรงเกียรติ เป็นสิ่งที่ กระทรวงคมนาคม
มีแผนยุทธศาสตร์ และแผนการปฏิบัติงาน
ที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ซึ่งล้วนแล้วแต่ดำเนินการตาม
แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งพณท่านนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กรุณา วางไว้เพื่อพัฒนาให้ประเทศเรานั้น
มีความเจริญก้าวหน้า เพียงแต่ว่าการแก้ปัญหาและการพัฒนา
ไปในทิศทางตามแผนของกระทรวงการคมนาคมนั้น มีเรื่องของการปฏิบัติตามระเบียบ
และกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องซึ่งจะต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบ
ภายใต้ หลักธรรมภิบาล แต่ผมขอเรียนผ่านท่านประธาน
ไปยังท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติครับว่า
ขอให้ทุกท่านได้สบายใจครับว่าการดำเนินการทุกขั้นตอนของกระทรวงคมนาคมนั้น
เราได้ยึดหลักประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
แต่ประเด็นที่อาจจะทำให้หลายท่านรู้สึกว่าการดำเนินการนั้นล่าช้า
ต้องขอเรียนครับว่าไม่ได้ล่าช้า แต่เนื่องจากโครงการต่างๆของ
กระทรวงคมนาคมนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นโครงการขนาดใหญ่
ที่ต้องใช้ระยะเวลานะครับในการดำเนินการ ซึ่ง หากนำ โครงการย่อย
มาพิจารณาทีละโครงการแยกจากกัน ก็จะไม่เห็น นะครับ
ประโยชน์หรือทิศทางในภาพรวม ซึ่งจะทำให้ วัตถุประสงค์หรือ
เจตนาในการดำเนินการตามโครงการนั้น อาจจะมีความไม่ชัดเจน
ผมจึงขออนุญาตท่านประธานครับว่า จะขออนุญาตที่จะ
อธิบายนะครับในภาพรวมของสิ่งที่กระทรวงคมนาคม
ตระหนักถึงปัญหา ของพี่น้องประชาชน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ
ดำเนินการในเรื่องของการขนส่งสินค้า ขนส่งคน ภายในเมือง
และทั้งปัญหาแนวทางการแก้ปัญหาระบบคมนาคม ขนส่งคนและสินค้าระหว่างเมือง
รวมถึงการป้องกันปัญหาและสร้างโอกาส การขนส่งและสินค้าระหว่างภูมิภาค
ผ่านประเทศไทยไปยังประเทศต่างๆ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของสภา อันทรงเกียรติแห่งนี้
แล้วก็วิดีโอสั้นๆก่อนที่ผมจะ ได้อธิบายเพิ่มเติมครับ
งานของกระทรวงคมนาคมนี่ครับ
เรายึดหลักการที่จะสร้างความสะดวก

และต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล
ซึ่งจะต้องเป็นการบูรณาการการขนส่งในการเดินทาง ทั้งสี่มิติ
คือทั้งถนน ทางราง ทางน้ำ ทางอากาศเข้าด้วยกัน
ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธานไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ

เรื่องแรก ที่กระทรวงคมนาคมจะขอนำเสนอก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบการเดินทาง ของคนในเมือง
ซึ่งก็มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรตินะครับ
ได้กรุณาเสนอและให้คำแนะนำในเรื่องของการที่จะ ใช้ระบบตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วม
มาเพื่อที่จะ ทำให้การทำงาน ในเรื่องการเดินทางของพี่น้องประชาชนเนี่ย
สามารถดำเนินการได้ด้วยความรวดเร็ว สะดวกปลอดภัยและก็ประหยัด

จากแผนยุทธศาสตร์ชาติซึ่งพนักท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาได้กรุณาวางไว้
เราจะมีระบบรถไฟฟ้า สิบสี่ สายทาง ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร
ซึ่งจะครอบคลุม พื้นที่กรุงเทพมหานคร
และพื้นที่จังหวัดปริมณฑลรอบๆ
ซึ่งจะทำให้การเดินทางของพี่น้องประชาชน
จากบ้านไปยังจุดหมายปลายทางต่าง
มีตัวเดียวและอัตราค่าโดยสารเดียว
ซึ่ง กระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการเรื่องนี้
และจะเชื่อมนะครับ ทั้งระบบ
ล้อระบบรางและเรือ
เพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้รับความสะดวกในการเดินทาง
ท่านประธานสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ

เรื่องที่เรากำลังดำเนินการขณะนี้เนี่ยมีกฎหมาย
และระเบียบที่ต้องปฏิบัติอย่างรอบคอบ
ต้องตามแก้ปัญหาในอดีตนะครับ

ในอดีตเนี่ย ยังไม่มีครับ
ซึ่งพนักท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กรุณานะครับ

กรมการขนส่งทางราง
ได้สำเร็จนะครับในรัฐบาลนี้
ซึ่งจะทำหน้าที่ในการดูแลมาตรฐานความปลอดภัย

ไม่ให้เกิดภาระและการเอาเปรียบพี่น้องประชาชน

กรมรางเกิดขึ้นภายหลังจากที่มีสัญญาสัมป

ก็จำเป็นต้องใช้วิธีการเจรจา

ความเสียหายที่เรียกว่าค่าโง่

ผมเองและกระทรวงคมนาคม

จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินการสองเรื่องด้วยกันนะครับ
หนึ่งก็คือมีการจัดทำกฎหมาย

ซึ่งขณะนี้นะครับ ร่างพระบัญญัติเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
กำลังนำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อพิจารณาที่จะเข้าสู่การพิจารณา

หลังจากพระราชบัญญัติตั๋วร่วมประกาศใช้นะครับ เราจะสามารถบัง
ให้มีการใช้บัตรใบเดียวและอัตราค่าโดยสารเดียว
สำหรับระบบขนส่งสาธารณะทุกระบบ
โดยคิดค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียวทั้งระบบ
ไม่ใช่เพียงแค่รถไฟฟ้า
แต่ต้องรวมถึงระบบฟีดเดอร์ต่างด้วยครับ

กระทรวงคมนาคม ได้พิจารณาในเรื่องระบบ feeder ต่างๆนะครับ
ขณะนี้เราได้มีการพัฒนาในเรื่องของการที่จะทำให้
ทั้ง รถเมย์ ทั้งเรือโดยสาร
ซึ่งสำเร็จหมดแล้วครับ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ขสมกเองก็จะเริ่ม ดำเนินการหาตัวผู้รับจ้างนะครับ
เราจะสามารถที่จะให้บริการ
รถเมย์ที่เป็นรถไฟฟ้าและเป็นรถเย็นเนี่ย

กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล
ซึ่งเรามีแผนการนะครับในการจัดหารถ
โดยสารไฟฟ้าเนี่ยของขสมกเนี่ย
จำนวน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คัน
และจะมีการเงินจ้างเอกชนนะครับ

เพื่อทดแทนระบบรถโดยสารเดิม
ซึ่งมีสภาพเก่ามากครับ
ใช้ บางคันนี่สามสิบกว่าปีแล้ว นะครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียน
ท่านประธานสภาไปยังสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติและก็พี่น้องประชาชน

พัฒนาโครงข่ายระบบฟีดเดอร์ ทางน้ำ
เพื่อให้ประชาชนที่ อาศัยอยู่ใกล้กับคลอง
หรือแม่น้ำสามารถเดินทางจากบ้านไปต่อรถไฟฟ้า
โดยมีแผนดำเนินการในระยะที่หนึ่งจำนวน ห้าสายทางครับ
จะมีระยะทางประมาณเก้าสิบห้ากิโลเมตร
และจะมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า นะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสิบสองจุดนะครับ

ก็จะเพิ่ม ระยะทาง อีกจำนวนเก้าเส้นทาง
เป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร
ซึ่งจะทำให้มีจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ จุด
ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถ
เดินทางเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น
นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่กับผมขออนุญาตกราบเรียน
สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎร
แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ
สำหรับ การคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงระหว่างเมือง
ขณะนี้ต้องเรียนว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยได้เร่งรัด
การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่
ซึ่งจะถือว่าเป็นการปฏิรูประบบรถไฟทั่วประเทศ
เพื่อรองรับการขนส่งสินค้า
จะสามารถช่วยลดต้นทุนการขนส่ง

รถไฟทางคู่จะเชื่อมโยง
จากด้านตะวันออกสู่ตะวันตก
จากด้านเหนือสู่ภาคใต้
และรองรับการเชื่อมต่อกับการขนส่งทางรางไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งในการพัฒนารถไฟทางคู่เนี่ย
ก็มีความจำเป็นครับเราต้องมีการพัฒนาโครงการ
พัฒนาท่าเรือบกที่เรียกว่า Dry Port
เพื่อเป็นศูนย์กลางในการขนถ่ายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์
จากรถบรรทุกไปสู่ระบบรถไฟ
ซึ่งขณะนี้แผนแม่บทการพัฒนาท่าเรือบกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ปัจจุบันการท่าเรือแห่งประเทศไทย กำลังดำเนินการศึกษา
และจัดทำรายงานการร่วมทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
เพื่อสร้างความสะดวกให้ผู้ประกอบการขนส่งหันมาใช้การขนส่งทางรางมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชนของประเทศเรา

ก็เป็นเรื่องการเตรียมการในการเชื่อมต่อ ระบบรางระหว่าง ประเทศไทย ลาวแล้วก็จีน
ซึ่ง พระท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาแต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการ เชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างไทยลาวและจีน
และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหลายกระทรวงนะครับ เป็นองค์ประกอบเพื่อบูรณาการ การแผนงานสำหรับเชื่อมต่อโครงการดังกล่าว
อย่างไรก็ตามครับในสถานการณ์ปัจจุบัน รถไฟของประเทศไทยสามารถเชื่อมต่อกับ รถไฟ
โครงการจีนลาวได้อยู่แล้วนะครับ ขณะนี้เนี่ยมีการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนอยู่ทุกวันครับ
ด้วยปริมาณสินค้าที่ต้องการขนส่งในปัจจุบัน และเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นะครับก็จะพบว่าโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังสามารถ
รองรับปริมาณความต้องการ ในขนส่งในการขนส่งสินค้าระหว่างไทยกับลาวได้
นะครับซึ่งผมขออนุญาต ที่จะ ใช้ Presentation นำเสนอต่อสภานะครับ
เพื่อให้ประหยัดเวลาประมาณสี่นาทีครับ
รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เดินหน้าเชื่อมต่อรถไฟไทยลาวและจีนอย่างไร้รอยต่อ
ทั้งทางด้านการเดินทางและขนส่งสินค้าในระหว่างการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง
เพื่อเพิ่มประโยชน์สูงสุดจากการพัฒนาโครงข่าย ซึ่งในปัจจุบัน
ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมสำหรับที่จะรองรับการขนส่งข้ามแม่น้ำโขง
เชื่อมต่อการขนส่งสินค้าไทย ลาว จีน
ด้วยปริมาณสินค้าที่ต้องการการขนส่งในปัจจุบันนั้นกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่
ยังสามารถรองรับปริมาณการขนส่งดังกล่าวได้
เพื่อบริหารจัดการสมดุลระหว่างปริมาณสินค้าที่ต้องการขนส่งกับความสามารถรองรับของโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย
นายกรัฐมนตรีจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการการเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างไทย ลาว และจีน
ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
และนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นรองประธานในลักษณะทีมประเทศไทย
ร่วมกันในการวางแผนสำหรับอนาคตให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย และเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการประชุมครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผลการประชุมมีดังนี้
ที่ประชุมรับทราบสถานะการค้าและการขนส่งชายแดนจังหวัดหนองคาย หลังจากรถไฟลาวจีนเปิดให้บริการ ปัจจุบันมีการเพิ่มรถไฟจาก สี่ ขบวนต่อวันเป็น สิบสี่ ขบวนต่อวัน และจากการขนส่งขบวนละ สิบสอง แคร่เป็น ยี่สิบห้า แคร่ ซึ่งจะมีศักยภาพเพิ่มขึ้นประมาณ แปด เท่า แต่ยังมีปริมาณการขนส่งทางรถไฟไม่มากนัก เนื่องจากสถานการณ์ระบาด

เพื่อศึกษาศักยภาพพื้นฐานระบบโลจิสติกส์ในแต่ละสถานี
และสร้างการรับรู้ให้แก่ภาคเอกชนและภาคประชาชนต่อไป
เพื่อให้การพัฒนารถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาค
สร้างความสุข ความอยู่ดีกินดีให้คนไทย
และทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของอาเซียน
อย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ครับ ผมขอกราบเรียนท่านประธานสภาไปยังสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรตินะครับ และพี่น้องประชาชนว่า เรื่องนี้ที่
เป็นข้อกังวลเนี่ยนะครับว่าเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับโครงการ จีนลาวได้เนี่ยผมต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหา นะครับในระยะสั้นเนี่ยก็จะเป็นอย่าง Presentation ที่ได้นำเสนอนะครับว่ามีความพร้อมในฝั่ง demand เนี่ย
สามารถที่จะรองรับนะครับได้ได้ได้มากกว่า ปริมาณสินค้าที่เรากำลังจะนำส่ง
แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องเรียนครับว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ทางฝั่งประเทศลาวเนี่ยนะครับ
ยังไม่เปิด ให้การเดินทางในระบบขนส่งคนเนี่ยสามารถไปได้
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการเจรจากันอย่าง
ต่อเนื่องนะครับเมื่อประเทศลาวเปิดพรมแดนเมื่อไหร่
เนี่ยนะครับทางกระทรวงคมนาคมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็จะเข้าไปทันทีนะครับในการที่จะประสานงานนะครับ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนของทั้งสามประเทศนะครับทั้งจีนทั้งลาวและไทย
เนี่ยสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ รวมทั้งในเรื่องสินค้าทั้งหมด
และในระหว่างนี้ก็ต้องเรียนครับว่า ในการเปลี่ยนถ่ายสินค้าเนี่ย
ได้มีการวางพื้นที่ไว้ที่ย่านนาทานะครับเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าจากจีน
มาไทยในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระวังอยู่ที่
เตรียมการในการที่จะเปิด พี พี พี นะครับเพื่อเอาภาคเอกชนมาดำเนินการ
นอกจากนั้นนะครับก็ต้องเรียนว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่นะครับเป็นแห่งที่หก นะครับ
ซึ่งจะจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับสะพานแห่งที่หนึ่งนะครับที่อยู่ที่จังหวัดหนองคายอยู่แล้ว นะครับ
โดยสะพานนี้นะครับก็จะต้องสามารถรองรับรถยนต์ รถบรรทุก และรถไฟนะครับ
ที่จะเดินทางนะครับตามขนาดมาตรฐานของประเทศไทยคือขนาดหนึ่งเมตรนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ย เราได้ข้อตกลงแล้วครับว่าฝ่ายไทย และลาวจะร่วมลงทุนค่าใช้จ่ายร่วมกัน
ในอาณาเขตของแต่ละฝ่ายนะครับ สำหรับประเด็นนะครับที่ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ท่านสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรผู้ทรงเกียรติคือท่าน ชายาพรหมมานะครับ
ได้กรุณาสอบถามว่า ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้วางแผน ในการทำในเรื่องของการเชื่อมต่อ
อย่างไรไว้แล้วเนี่ยต้องเรียนว่าเราดำเนินการไว้หมดแล้วนะครับ
แล้วก็มีการวางแผนที่จะมีการเชื่อมต่อโลจิสติกฮับนี่สถานีนาฮานาทานะครับ
และรวมถึงจะมีการก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้าไดพอร์ตที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเชื่อมเส้นทางไปยังนิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดอุดรธานีด้วย นะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยต้องเรียนครับว่าการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ย จะไม่สามารถนะครับ
ดำเนินการได้ทันทีนะครับเพราะว่าต้องอยู่ในการที่จะมีการศึกษาเพื่อให้
ในการดำเนินการเนี่ยสามารถดำเนินการแล้วได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
ถัดมาครับ วันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าสิ่งที่เราทำฝั่งภาครัฐเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้อง
ทำความรับรู้ไปยังภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ กระทรวงคมนาคมได้มีการประชุมนะครับกับภาคเอกชนเช่นหอการค้าแห่งประเทศไทย
สภาอุตสาหกรรมนะครับ สมาคมผู้ประกอบการด้านขนส่งนะครับ
รวมทั้งนะครับภาคเอกชนในพื้นที่ภาคอีสานตอนเหนือเนี่ยได้รับทราบในสิ่งเหล่านี้แล้วขณะนี้เนี่ย
ก็ได้มีการตั้งคณะทำงานนะครับเพื่อที่จะได้เอ่อ
ประชุมในการที่จะนำข้อมูลทั้งภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยนะครับมาบูรณาการกันนะครับเพื่อจะทำให้
นอกจากเรื่องการเชื่อมต่อ รถไฟฟ้า
ไทยจีนลาวนะครับรถไฟไทยจีนลาวเนี่ยผมต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย
สิ่งที่กระทรวงคมนาคมได้ให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้
ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชน
และลดค่าใช้จ่ายให้กับค่าใช้จ่ายภาครัฐด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตนำเสนอตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ย
เราได้มีการพัฒนาระบบผ่านทางด่วน ทางพิเศษแบบไม่มีไม้กั้น
เพื่อแก้ปัญหารถติดหน้าด่านของพี่น้องประชาชน
ซึ่งขณะนี้นะครับ เราได้เริ่มเปิด นะครับโครงการนำร่องแล้ว
ที่บริเวณทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้านะครับ
ก็คือวงแหวนตะวันออก จำนวนสี่ด่าน
ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยการดำเนินการเนี่ยก็เป็นไปตามสมมติฐาน
รถสามารถเคลื่อนผ่านด่านได้เนี่ย
แต่ละช่องทางเนี่ยชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณเร็วกว่าเดิมเนี่ย
ประมาณห้าเท่าก็คือชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย คัน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะดำเนินการขยายผลนะครับ

ซึ่งคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับและ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราจะขยายได้เต็มพื้นที่
ผมต้องขออนุญาตเรียนต่อมาครับว่าขณะนี้เราได้นำนวัตกรรมในเรื่องของระบบนะครับ เอ ไอ นะครับ
ในสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะสรุปว่า ทั้งหมดที่เราดำเนินการ
ไปนั้นพี่น้องประชาชนจะได้รับ
ประโยชน์จากการลงทุนของรัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคม
ภายใต้ นะครับการนำของพนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างไร
เรื่องแรกครับก็คงเป็นเรื่องของการที่จะเพิ่มขีดความสามารถ
ในการรองรับคนไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อากาศยาน
ท่าอากาศยานหลักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิดอนเมืองอุตภเปา
ซึ่งก็ตามแผนนั้นจะสามารถที่จะรับผู้โดยสารนะครับจากต่างประเทศเนี่ย
จาก แปดสิบ ล้านคนเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปี
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่ารายได้หลักเครื่องกลเศรษฐกิจ
ตัวหนึ่งของประเทศไทยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
นอกจากนั้นครับก็จะมีเพิ่มการเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้า
จากท่าเรือน้ำลึก แหลมฉบังนะครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยสามารถ รองรับได้ประมาณเจ็ดล้านตู้ต่อปีนะครับ
เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด ล้านตู้ต่อปีเกือบสามเท่านะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะลดเวลาในการเดินทางนะครับ
จากกรุงเทพมหานครไปยังหัวเมืองหลักต่างๆในรัศมีประมาณสามร้อยกิโลเมตรเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น สายหกนะครับที่เรียกว่าบางปะอิน นครราชสีมา
แล้วก็สาย แปดสิบเอ็ด นะครับที่บางใหญ่กาญจนบุรี
นอกจากนั้นครับ ในการดำเนินการในเรื่องของรถไฟทางคู่เนี่ย
จะทำให้ความสามารถในการเดินทางเนี่ย มีความเร็วเพิ่มขึ้น
จากหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ขบวนรถสินค้าเนี่ยจะสามารถเพิ่มความเร็วจาก สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เป็นหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเรียนว่า
เรามีการดำเนินการทั้งที่เป็นแผนนะครับระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาว
ซึ่งในสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมต้องเรียนว่า เม็ดเงินในการลงทุนเนี่ย
ทั้งหมดจะมีประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับ
ขณะนี้นี่ มีการลงนามในสัญญาผูกพันแล้วในจำนวน ห้าจุดหนึ่งหก แสนล้านบาท
เป็นโครงการลงทุนใหม่ประมาณ เก้าจุดเจ็ดสี่ แสนล้านบาท
สิ่งเหล่านี้จะได้ประโยชน์ยังไงครับ
เราคาดว่าเม็ดเงินลงทุน หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนี้นะครับ
จะสามารถสร้างประโยชน์เศรษฐกิจเป็นมูลค่าสูงถึง สองจุดสองสี่ ล้านล้านบาท
ซึ่งจะทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง
คือการจัดหาวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์รวมทั้งเครื่องจักร และยานพาหนะต่าง
ประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านบาท
ซึ่งจากการประเมินผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับด้วยสูตรการคำนวณ ที่ผลมีผลมาจากงานวิจัย

จะทำให้เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแบบทวีคูณ
ประมาณสี่แสนล้านบาทต่อปี
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสมมุติฐานในการคำนวณครับ
ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
นะครับว่า ทางกระทรวงคมนาคมขอขอบพระคุณ นะครับ
ในข้อเสนอแนะและความเห็นต่างๆของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะได้นำไปแปลไปสู่การปฏิบัตินะครับ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ให้กับประเทศไทยและก็พี่น้องประชาชนนะครับ
ก็ขอขอบคุณมาที่นี้ครับขอบคุณครับ